ไปติดตามมาตรการคุมเข้มที่สารรัฐธรรมนูล

พร้อมกับติดประกาศห้ามชุมนุมในระยะรัศมีนะครับ
ขณะที่กรรมการภักดิ์ไทยรักษาชาติ
นัดรวมตัวกันเพื่อหาบรือที่ทำการพัก
ก่อนที่จะเดินทางมาฟังคำวินิจฉัย
เพราะว่าร้อยโทปรีชาพลเข้าพักตั้งแต่ช่วงสายสิบโมงกว่าแล้วนะครับ
ดังนั้นครับคุณผู้ชมครับไปติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานสดมาจากศาลรัฐธรรมนูญครับ
เชิญครับ นับเวลาถอยหลังอีกหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญ
จะนัดแถลงด้วยวาจาและลงมติในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ
เรียกได้ว่าพื้นที่ด้านหน้าศาลเต็มไปด้วยสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศค่ะ
ปักหลักมาติดตามทำข่าวรวมถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะ
ได้มีการคุมเข้มเป็นอย่างมากค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อน ช่วงเช้าก่อนนะคะในการรักษาความปลอดภัยโดยรอบศาลรัฐธรรมนูญ
ก่อนที่องค์ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดแถลงด้วยวาจาและลงมติในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

ซึ่งตำรวจได้มีการติดประกาศในพื้นที่รอบสารรัฐธรรมนูล
ให้เป็นพื้นที่ควบคุมตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมในรัศมีห้าสิบเมตร
โดยรอบที่ทำการสารรัฐธรรมนูลค่ะ

จากห้องพิจารณาคดีไว้ทั้งหมดสามจุดนะคะที่ลานกิจกรรมเพื่อให้บุคคลภายนอก
สมาชิกพรรคและกรรมการบริหารพรรค
ได้เดินทางมาที่ทำการของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
รวมถึงร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคที่เดินทาง
มาถึงพรรคไทยรักษาชาติในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งร้อยโทปรีชาพลก็กล่าวกับสื่อมวลชนว่า
วันนี้กรรมการบริหารพรรคจะไปฟังศาลนัดอ่านคำตัดสินกันครบถ้วนค่ะ
เพราะถือเป็นวันสำคัญของพักว่าจะเดินต่อหรือจะเกิดอะไรขึ้น
ขณะเดียวกันค่ะก็มีผู้สมัครที่อยู่ต่างจังหวัดบางคน
ต้องการจะเดินทางมาฟังคำวินิจฉัยที่ศาล
แต่ได้มีการย้ำและชี้แจงทำความเข้าใจไป
ไปฟังเสียงของหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติค่ะ
ที่ได้พูดคุยกันส่วนใหญ่ก็จะไปฟังกันนะครับ

แต่รวมไปถึงแก่นำพักนะครับที่
ที่พร้อมแล้วก็ สะดวกที่จะไปรับฟังพร้อมกัน
เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่วันสำคัญของพักเรานะครับ
ที่จะกำหนดอนาคตว่าเราจะเดินต่อหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราหรือไม่อย่างไรครับ

แล้วก็ในเรื่องของตัวบทกฎหมาย
เราก็คิดว่าเราได้ดำเนินการเป็นไปตามรัฐธรรมนูลนะครับ
แล้วก็ กฎหมายที่เกี่ยวข้องตลอดจนระเบียบขั้นตอนข้อบังคับ นะฮะ
แล้วก็ในขณะที่เรายื่นนะครับ
ส่วนหลังจากนั้นก็มีราชองค์การ
เราก็น้อมรับนะครับใส่กล้าวใส่กระหม่อมนะครับ
ไม่ได้มีข้อโต้แย้งใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็รอฟังท่านนะครับว่าสารท่านจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรนะครับ
ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนาผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติ
ในฐานะผู้ร้องสอดคัดค้านมติของกกตเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อนำสำเนาคำสั่งศาลปกครองกลาง
ที่ไม่รับคำร้องให้พิจารณาการทำหน้าที่ของกกตทั้งหมดจำนวนเก้าชุดค่ะ
มายื่นให้กับสารรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาประกอบ
หลังได้รับคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดลงในคำสั่งว่าเป็นเรื่องที่สามารถแจ้งให้กับศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะ
จะเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อฟังคำตัดสินในการยุบพรรคไทยรักษาชาติที่จะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกา
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็จะมีการรายงานสดแบบนี้มาตลอดทั้งวัน
กว่าจะมีการรับฟังคำวินิจฉัยเสร็จสิ้น
แล้วก็ความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
หลังจากนั้นที่เมื่อรับฟังแล้ว
จะมีการประชุมกรรมการบริหารพักเนี่ย
จะมีการประชุมไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับ